ส่วนทางด้านของกรุงเทพมหานครตอนนี้ได้เปิดสนามกีฬาญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นดินแดง
แล้วก็บ้านอิ่มใจนะคะเป็นการรองรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ที่จะเดินทางเข้าร่วมแสดงความอาลัย

ขณะเดียวกันก็จะอำนวยความสะดวกและเรื่องของความปลอดภัยอย่างเต็มที่ด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณบงกฎจุ้ยนิ่มค่ะ
ประสบกนิกรจากทั่วประเทศเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
เพื่อร่วมถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
ประชาชนทุกคนต่างมาด้วยใจจงรักภักดี
กรุงเทพมหานครจึงเปิดที่พักฟรี
สำหรับรองรับประชาชนจากต่างจังหวัด
ภายในอาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น
อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
เข้าพักที่นี่แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
เบื้องต้นกทมจะเตรียมที่พักไว้สองส่วน
คือโรงยิมซึ่งเป็นลานอเนกประสงค์
รองรับได้ประมาณ ห้าร้อย คน มีห้องน้ำแยกหญิงชาย
ส่วนที่สองเป็นห้องพักขนาดเล็ก

ซึ่งเป็นห้องพักสำหรับนักกีฬา
มีห้องน้ำในตัวเปิดให้บริการสี่ห้อง
ส่วนเรื่องของการดูแลความสะอาด
ทางกทมได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเต็มที่

จัดให้อาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น
เป็นที่พักสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

ซึ่งเราเนี่ยเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนที่มาที่นี่ได้

แต่กรณีที่คืนนึงเนี่ยเขามาที่เราสิบคนยี่สิบคน
เราก็จะมีห้องพักนักกีฬาซึ่งเป็นห้องเล็ก
แยกชายหญิงค่ะเอาไว้ให้เขานอนค่ะ
ในเรื่องของความสะอาดพื้นที่เราดูแลทุกวันนะคะ
มีทำความสะอาดห้องน้ำห้องนอน
และถุงนอนที่เราจะมีบริการให้กับทุกท่านซักทุกวันค่ะ
ประชาชนที่ต้องการใช้บริการสามารถเข้าพักได้ง่าย
เพียงแค่ลงทะเบียนที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร

หรือเข้าไปลงทะเบียนได้ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งได้ทันที
โดยกอทมจะมีรถรับส่งสองเที่ยว
คือเวลาสองทุ่มและเที่ยงคืน

ถ้ามาที่เราต้องแสดงบัตรประชาชน
เราก็จะบันทึก เลขบัตรประชาชน
เบอร์โทรศัพท์พร้อมกับที่อยู่ว่ามาจากไหน
แล้วก็สัมภาษณ์นิดนึงว่ามีโรคประจำตัวไหม
แต่ในเบื้องต้นเราก็จะมียาสามัญ
ซึ่งสำนักอนามัยดูแลในเรื่องนี้อยู่

และในกรณีที่ฉุกเฉินเราก็มีรถส่งต่อค่ะ
เรามีรถรับส่งจากกองอำนวยการของกรุงเทพมหานคร
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาและ ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ทุกท่านถ้าจะมาที่อาคารเวทหนึ่งก็คือสามารถไปลงทะเบียน
ที่กองอำนวยการของกรุงเทพมหานครได้
ประชาชนที่เดินทางเข้ามาพักที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นบอกว่า
เดินทางมากรุงเทพมหานคร
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พอทราบข่าวจากคนรู้จักว่ากอทมจัดสถานที่พักรองรับ
จึงมาลงทะเบียนเพื่อขอใช้บริการ
ถือว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียว

ก็ได้มีโอกาสที่จะขึ้นมา
กรุงเทพที่สนามหลวง

ถวายความอาลัย
ต่อพระศพของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว นี่คือเป็นเรื่องที่ ทุกคนเศร้าสลดเสียใจ นะครับ
โดยเฉพาะ ผมในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรที่เดินตามรอยพ่อ
ถ้า เราไปเสียค่าใช้จ่ายในการพักโรงแรมมันก็ มันมันก็ไม่ใช่เหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีนะครับมา
มาจนเที่ยงคืนเมื่อคืนนะครับ

แต่ก็ได้รับการดูแลได้รับการ เอื้อเฟื้อสถานที่นอนให้เป็นอย่างดีครับผม
นอกจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้ว
กรุงเทพมหานครได้เตรียมบริเวณสำนักงานการประปาสาขาแม้นศรี
เปิดให้ประชาชนเข้าพักฟรี รองรับได้ประมาณ สองร้อย คน
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวล
เพราะทางกทมจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน